คุณผู้ชมเคยได้ยินเคยได้ฟังเขาแล้ว
เออคุณผู้ชมบอกเลยเพลงนี้

อะเยินเยอะเยินเยอะเยินเยอะเยินเยอะเยินเยอะเยินเยอะเยินเยอะ
คุณพลอยได้อยู่นะคะกับเพลงนี้คุณผู้ชมค่ะ
จังหวะบอกเลยว่าปฐมบันเทิงศิลป์เขามอบให้แบบม่วนเลย
นาทีนี้มาแรงจริงสำหรับน้องบิวนะคะ
เป็นเพราะหน้าโอ้โหคุณผู้ชม ขนนกอะ อลังการเนอะ
เป็นเพราะหน้าเวทีนั่นแหละสายม่วนสายเอนเตอร์
น้องบิวเลยถูกใจพี่ๆแม่ๆสาวสองค่ะที่สำคัญเพลงฮิตฮอยกอดภูยอดรวย
ก็ดังแบบเปรี้ยงป้างเลยคุณผู้ชมค่ะสิบล้านวิวภายในหนึ่งเดือน
ทำให้ตอนนี้คิวงานของเธอนั้นยาวเหยียดปูนละจ้าปีหน้า
ล่าสุดค่ะมีโมเมนต์ระหว่างสาวบิวกับพี่สาวคนสนิทแอนอรดี
เออแอนอรดีนี่แหละเออใครเห็นก็รู้สึกประทับใจมากๆ
คือซ้อแอนอรดีนี่แหละเขานำเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่ค่ะ
แล้วก็ใส่ไม่ได้ด้วยนะซึ่งบางตัวแฟนคลับก็ซื้อให้
แล้วมันไม่ได้ใส่อะค่ะก็เลยนำมาให้น้องบิวที่ทำงาน
ทำเอาน้องบิวนะถึงกับตื้นตันใจแล้วก็ดีใจในความหวังดี
แล้วก็เอ็นดูของซ้อแอนมากพร้อมกับเอ่ยปากบอกว่า
พี่แอนเนี่ยคือหมอลำนัมเบอร์วันเบอร์หนึ่งในใจหนูเลยจ้า
พี่เอนะคะวันนั้นที่อยู่เวิร์คพอยต์ก็มีการคุยกันนานแล้วแหละ
แต่ว่าพี่แอนแบบเออมีเสื้อผ้าเยอะแยะอย่างนี้
อยากให้น้องได้ใส่เพราะว่าบางตัวพี่แอนใส่ไม่ได้
ค่ะแล้วพี่แอนก็ถามว่ารังเกียจไหมหรือว่าถือไหม
อะไรอย่างเงี้ยหนูบอกว่าหนูไม่ถือหนูหนูดีใจที่พี่ที่พี่แอนเอ็นดู
เราเคยชื่นชมพี่เขาแต่จากจากที่ในโทรทัศน์ในยูทูป
แล้ววันหนึ่งเขาได้มีโอกาสพูดคุยกัน
แล้วก็พี่แอนเอ็นดูเราเนี่ยเราดีใจค่ะพี่แอนก็คือรุ่นพี่ในในหมอลำ

มันมันคนละอันนี้อยู่แล้วคนละเจนอยู่แล้วค่ะ

คือแกก็คือเบอร์หนึ่งตลอดการ